บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ข่าวคราวเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น

โดยกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวีครับ
ในวันนี้บันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อย
เดินทางมาถึงครึ่งปีแล้วนะครับ

เหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง
ถูกบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทย

กับเหตุการณ์ที่สร้างความสะพึงกลัว

นั่นก็คือการระบาดของไวรัสเมอร์สนั่นเองนะครับ
เหตุการณ์นี้เมื่อพบผู้ป่วยรายแรกในประเทศไทย
หลายคนนั้นก็หวาดกลัวนะครับว่า
โรคนี้อันตรายถึงชีวิต
แต่สุดท้ายประเทศไทยสามารถจัดการ
ระงับการแพร่ระบาดของไวรัสเมอร์ส

และถูกคัดเลือกให้เป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์กลาง
และจัดตั้งเป็นศูนย์ควบคุมการประสานงาน
สถานการณ์โรคเมิร์สที่ยังไม่มียารักษา

กระจายไปทั่วโลกกว่า ยี่สิบ ประเทศ

เชื้อไวรัสเมิร์สเข้าใกล้ไทยมากขึ้น
เมื่อมีการระบาดอย่างต่อเนื่องที่เกาหลีใต้

สถานการณ์นี้ทำให้ประเทศไทยตื่นตัวและเป็นกังวล
วันที่ สิบแปด มิถุนายนกระทรวงสาธารณสุข
แถลงพบผู้ป่วยเมิร์สรายแรกในไทย
และเข้ารักษาตัวด้วยตัวเองที่โรงพยาบาลบำรุงราช
หลังเดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน
เมื่อผลเลือดของชายชาวโอมานเป็นบวก

ทำให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งดำเนินการ
ตามแผนควบคุมโรคติดต่อร้ายแรงอย่างเร่งด่วน
โดยย้ายผู้ป่วยชาวโอมานเข้ารักษาตัว
ที่ห้องกักกันโรคโรงพยาบาลบำรุงราช
และเร่งติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดเฝ้าระวังโรค
รวมทั้งหมด ห้าสิบเก้า คน
นับตั้งแต่ตรง ด่านควบคุมโรคเองเนี่ย
ก็จะมีการได้ถูกฝึกมาอย่างดี
นะคะในการที่จะใส่เครื่องป้องกันร่างกายนะคะ
มีการฝึกซ้อมนะคะว่าพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่
ที่นั่งมากับผู้ป่วยนั้นจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร

เมื่อรถมาส่งผู้ป่วยแล้ว
จะต้องทำความสะอาดรถอย่างไร
เพื่อไม่ให้ปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะ

เรื่องเพิ่มเติมชื่อโรคติดต่อและอาการสำคัญ
โดยกำหนดให้โรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง
ประกาศโรคติดต่ออันตรายโรคที่เจ็ด
และเป็นโรคติดต่อต้องแจ้งความลำดับที่ ยี่สิบสอง
ในพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่
ที่สำคัญคือการออกหกมาตรการป้องกันบูรณาการ
ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องหลังพบผู้ป่วยรายแรก
ตั้งแต่คัดกรองผู้เดินทางเข้าออก
ผู้ที่เดินทางมาจากประเทศตะวันออกกลาง
และประเทศที่มีการระบาดของโรค
ให้โรงพยาบาลทุกแห่งจัดจุดทางด่วน
และมีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง

ส่งตรวจเชื้อ สิบสาม แห่งทั่วประเทศ
ทุกจังหวัดเตรียมพร้อมทีมสอบสวนโรคเคลื่อนที่เร็ว

การให้ความรู้ความเข้าใจประชาชน

เพื่อไม่ให้ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเปิดสายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่

ฉีดวัคซีนให้แก่ผู้เดินทางไปประเทศ

จากการพบผู้ติดเชื้อเมิร์สหนึ่งคน
ทำให้ไทยเป็นประเทศที่ ยี่สิบหก ที่มีผู้ติดเชื้อไวรัสเมิร์ส
แต่การควบคุมโรคอย่างเป็นระบบความร่วมมือของประชาชน
นับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทย
สามารถระงับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสรายนี้ได้อย่างรวดเร็ว

ให้กลายเป็นศูนย์กลางควบคุมโรคระบาดในเอเชียแปซิฟิก
ประเทศผู้นำการดูแลความมั่นคง
ด้านสุขภาพในระดับภูมิภาค
และนี่ถือเป็นข่าวที่กองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
ได้บันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนมิถุนายนปี